บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ซึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าของคุณภรรยา

มีประเด็นดราม่าเรื่องของการออกกำลังกาย
เขาจะว่ายังไงไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

สามทีติดสามทีติด อันนี้ อ่า เฮ้ย นัก
หนักนี่หนักหนัก โอเคเต็มโอ้ย

จริงถึงเท้าเลยทีเดียวเชียว
ใช่แล้วค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสดจากสตูสู่สนามแบบนี้แหละค่ะ
ตามติดผู้บริหารค่ายมวยคุณพ่อลูกอ่อนหนุ่มหล่อแมททิวดีน
พร้อมกับอัปเดตธุรกิจค่ายมวยคงสิทธานะคะ

แบบไม่หวั่นธุรกิจฟิตเนสของเจ้าอื่นเลยนะจ๊ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอถูกประเด็นดราม่าเยอะแยะมากมายนะคะ
เรื่องของก่อนคลอดแล้วก็หลังคลอด

เพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีการปรึกษาคุณหมอแล้วก็เทรนเนอร์มาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ

เพราะว่าที่เปิดตั้งแต่แรกประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว

ผมเป็นคนที่ซ้อมมวยแล้วก็ผมผมเป็นคนชอบดูมวยแล้วก็ศึกษา
เพราะฉะนั้นมันมันเปิดจากใจที่เราเราชอบสิ่งตรงนี้
แล้วเราอยากจะให้วงการมวยไทยมันดีขึ้น

ก็มันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีก็ลองดูครับ

อุ้มดีแลนด์เนี่ยมาที่ค่ายมวยด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นเรื่องแปลกมากเวลาพามาที่ค่ายอย่างนี้
แทน แทนที่เราเราคิดว่าเอ้ยเสียงดังเดี๋ยวเขาคงแบบ ค่ะ
ดราม่าขึ้นมาว่าลิเดียอุ้มท้องแล้วก็ออกกำลังกายพอคลอดเสร็จคลอดมาได้แค่เดือนเดียวก็ออกกำลังกายแล้วไม่กลัวแผลหรืออะไรหรือคะ แผลก็

เป็นตัวเขาเจ็บผมว่าคนอื่นไม่ต้องไปห่วงแทนเขาปรึกษา
คนเยอะแยะอยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราก็เราเราศึกษาเยอะ
ถามคุณหมอถามเทรนเนอร์ มันต้องมีครับ ชอบมากเลย
เข้าใจไหมแผลเขา เออเขาเจ็บเองไม่ต้องไปเจ็บแทนเขา
ฉันสงสารนักข่าวมากเลยกว่าจะได้สัมภาษณ์เนี่ยโดนไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันนะ
น่วมเลยลูกเอ้ยน้องนัทนะคะแบบนี้ทุกเช้า
ที่ต้องไป ใช่แล้วค่ะ ถึงตัวเนาะ